เข้าไปจับกลุ่มผู้ชายคนนึงมียาบ้าอยู่ที่ตัวสิบเมตร
แล้วก็ขยายผลจากผู้ชายคนนี้
เขาบอกว่าได้ยาบ้ามาจากผู้ชายคนนึงที่พักอยู่ที่บ้านหลังนี้
ตำรวจก็เลยไปปิดล้อมนะคะแต่ผู้ชายคนนี้พอเปิดประตูมาปุ๊บยิงใส่ตำรวจเลย
ยิงใส่สามนัดเลยมีดาบตำรวจถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็ฝ่าวงล้อมตำรวจนะหนีไปอยู่บ้านญาติ
ตำรวจไปปิดล้อมบ้านอีกหลังนึงสุดท้ายกลัวว่าจะถูกจับตาย
วางปืนแล้วก็ให้ตำรวจจับนะคะตำรวจชุดปราบรามยาเสพติด
สพวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะจับผู้ชายคนนึง
พร้อมยาบ้าสิบเมตรขยายผลผู้ต้องหาเนี่ยซัดทอดว่า
ซื้อยาบ้ามาจากนายพิสิทธิ์ช่างทำร่องอายุยี่สิบห้าปี
บซ่อนตัวอยู่ในบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามทับหนึ่งหมู่ห้า
ตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
บ้านหลังนี้เป็นของนายศักดิ์สิทธิ์นวรัฐ นำกำลังตำรวจปิดล้อมค่ะ
พอไปถึงเนี่ยตำรวจตะโกนให้เปิดประตูบ้านให้ออกมาแต่โดยดี
คนในบ้านตะโกนกลับมาว่ารอสักครู่
เปิดประตูออกแล้วเอาปืนยิงใส่เลยนะคะ ครับ
เป็นปืนออโตเมติกยิงออกมาสามนัดกระสุนถูกดาบตำรวจนิมิต
ทำหน้าที่ชุดปรับปรามยาเสพติดที่ยืนอยู่หน้าบ้านพอดี
ดาบตำรวจนายนี้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
คนยิงคือนายพิสิทธิ์ช่างทำร่องก็คือคนที่ถูกซัดทอดมาค่ะว่าเป็นคนขายยาบ้า
พอกราดยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเสร็จเนี่ยนะคะวิ่งหลบหนีออกหลังบ้านนะคะ
ตำรวจประสานระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากสพวิเชียนบุรีสพบึงสามพัน
แล้วก็ไปปิดล้อมบ้านอีกหลังนึงอยู่ใกล้ใกล้กันเป็นบ้านญาติ
ก็ไปปิดล้อมกันอีกหลังนึงทีเนี้ยนายพิสิทธิ์คงกลัวว่าจะถูกจับตาย
วางปืนยอมมอบตัวกับตำรวจแต่โดยดีตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่สภ.วิเชียรบุรีนะคะ
ดาบตำรวจนิมิตสุ่มดีที่ถูกคนร้ายใช้ปืนยิงก็โรงพยาบาลวิเชียรบุรีรับตัว
ไปที่โรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินปรากฏว่ากระสุนเข้าที่หน้าอกเฉียดปอด
อีกสองนัดเนี่ยถูกที่ต้นแขนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปนะคะ
ส่วนคนร้ายยังมีอีกคนนึงนะคะตำรวจบอกตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีอยู่ค่ะ
นี่ฮะการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เสี่ยงอันตรายนะครับ ใช่ค่ะ